กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณยายหม่องจากบุรีรำนะครับจะต้องช่วยกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
ยายเคยดูรายการเราไหมครับ
เคยดูค่ะ ดูทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เป็นยังไงครับในช่วงนี้ตื่นเต้นไหมช่วงตอบคำถาม

ผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอเชิญยายหม่องมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดนี้นะครับมีด้วยกันห้าเรื่อง
ยายจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกเรื่องแรก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สองวอเรย์บอล
เรื่องที่สามสังทอง
เรื่องที่สี่ เป่าบุญจิ้น
เรื่องที่ห้าข่าวดัง
ถ้าพร้อมแล้วยายหม่องเลือกตอบเรื่องแรกเรื่องไหนครับ

ยายมองเลือกตอบเรื่องข่าวดังครับ

ในปีนี้นะครับมีข่าวหนึ่งที่เป็นประเด็นฮิตมาก
ไม่ว่าใครก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้แน่นอน
ก็คือข่าวเหตุการณ์สิบสามชีวิตติดถ้ำหลวง

ทำพิธีบรรพชาอุปสมบทที่

วัดพระธาตุดอยตุง

วัดพระธาตุดอยวาว

วัดพระธาตุจอมทอง

วัดพระธาตุผาเงา

ยายคิดว่าแต่วัดนี้มันดังหลายยายก็เลย

ตัวเลือกที่หนึ่งวัดพระธาตุดอยตุงครับ
ยายจ๋าเราจะยังไม่เฉลยนะ

แล้วเรามาฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบาสขึ้นมาตอบครับ วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลค่ะ

เป็นคนต่อไปครับ เป็นนักวอเรย์บอลตัวแทนโรงเรียน ใช่ไหมครับ

ตอนเด็กเห็นพวกพี่เล่นแล้วก็ไปเล่นตามครับ

รู้จักใครบ้างไหมนักวอเล็กบอลทีมชาติไทย
ปลื้มจิต แล้วก็วิลาวัน

ก็ถือว่าเป็นเอฟซีเลย

เอาละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปลื้มจิตถิ่นขาวเป็นคนจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง อ่างทอง
ตัวเลือกที่สองชัยนาฏ
ตัวเลือกที่สามกรุงเทพมหานคร
ตัวเลือกที่สี่อายุทยา
ชอบปลื้มจิตเพราะว่าพี่แกเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็เล่นดีด้วยครับ
ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องราวของพี่ปลื้มจิตครับ
ก็เลยรู้ว่าแกเกิดที่อ่างทองครับ

ถ้าตอบแล้วน้องบาทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งอ่างทองครับ
ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เอาละฮะเพราะฉะนั้นน้องบาทยังไม่หมดหน้าที่
แต่เพียงเท่านี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องยาขึ้นมาตอบลูก

ทำไมเลือกเรื่องสังทองให้น้องยาขึ้นมาตอบลูก

เอาละถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่พลาดแล้วนะ
หวังว่าคงจะทำได้นะครับ
อ้าวขอเชิญน้องยามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าพี่บาสเห็นหนูชอบดูละ

หนูรู้เรื่องสังทองไหมลูก

เกิดจากแม่เขาชื่ออะไรจำได้ไหมลูกชื่อ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เมืองที่พระสังทองได้ปกครองเป็นเมืองสุดท้ายคือเมืองใด
ตัวเลือกที่สองเมืองพรมนคร

เมืองมัธราช ตัวเลือกที่ที่สี่เมืองตักกศิลา
อ่านไปมันคุ้นๆ อาจจะถูกค่ะ
พร้อมนะลูกนะ ถ้าพร้อมแล้วน้องยาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ค่ะ

ตัวเลือกที่สองเมืองพรมนครครับ
ตอนนี้สามข้อผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกหนึ่งข้อด้วยกัน
น้องยาจะให้ยายไหลขึ้นมาตอบเรื่องอะไรลูก
เหลือสองเรื่องด้วยกันนะลูกเหลือเรื่องจังหวัดบุรีรำและเรื่องเป่าบุญจิ้น

ทำไมหรือไม่เลือกปลาวุ้งกิ้งอะ

ยายก็เคยผ่านบุรีรำอยู่ค่ะ
นี่เราเป็นคนจังหวัดบุรีรำกันใช่ไหมลูก

แต่ยายไหลได้เปรียบทุกคนคือยายเคยผ่านบุรีรัมย์
เอาละฮะขอเชิญยายไหลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายจ๋า ยายเป็นคนบุรีรำมากี่ปีแล้วครับจ๋า

อำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคาม
แต่ย้ายมาอยู่บุรีรำนี้ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องผูกพันเนาะ แล้วบ้านเราอยู่ปัจจุบันนี้อยู่อำเภออะไร ค่ะ ค่ะ

เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอที่มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์คืออำเภอใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อำเภอบ้านด่าน
ตัวเลือกที่สอง อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษ
ตัวเลือกที่สาม อำเภอนาโพ
ตัวเลือกที่สี่อำเภอโนนสุวรรณ
เอาบันหานี่มาว่าบ้านดาก

วันนี้ถ้าเผื่อว่าถูกทั้งหมดสี่ข้อ
เราจะได้ทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ
บ้านที่สุดโทรมครอบครัวของคุณยายหม่องนะฮะ
ก็จะสามารถมีเงินไปซ่อมแซมได้
จะได้หรือไม่ได้ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายจะสามารถพิชิตเงินล้านได้ไหม

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท